ติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกันต่อดีกว่าครับ
ครึ่งแรกเนี่ยศูนย์ศูนย์นะครับ จากนั้นในช่วงครึ่งหลังจังหวะนี้เนี่ยบี
แล้วก็ตอกส้น สกิดเปลี่ยนทางนิดนึงนะครับ ตอกส้นเข้าไปเลยครับ วัดต่อมาที่ปฐมพล
แดงดาบอลชนคานแล้วก็บอลมาเข้าทางเขาอีกทีหนึ่ง

ประเดิม ต่อกันต่อที่โปรแกรมนะครับ
ขออภัยโปรแกรมเนี่ยนะครับมีสี่คู่นะครับ
วันนี้เนี่ยหกโมงเย็นขอนแก่นยูเนเต็ดเจอกับประจวบ
เชียงรายเจอกับนครรัฐศรีมา

แล้วก็บุรีรัมยูเนเต็ดจะพบกับทางโปรลิสเทโรครับ
ส่วนฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายหลังจากที่เรียกตัวมานะครับ
เตรียมความพร้อมในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ซึ่งแข่งขัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
โดยเป็นการอุ่นเครื่องเพื่อทดสอบนักเตะ
ก่อนที่จะมีการคัดเลือกมาเก็บตัวครั้งต่อไป

ฟุตบอลลีกในประเทศตัวหลักที่เล่นให้กับสโมสรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหรือไม่
รวมทั้งสถานการณ์โควิดในประเทศต้องพยายามทำตามเป้าหมาย

ส่วนเรื่องเศร้าในวงการฟุตบอลไทยครับ
นักฟุตบอลชายทีมชาติไทย เสียชีวิตลงครับหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งมา หลายปีแล้วนะครับเป็นมะเร็งปอด
ก่อนนี้นักบอลไทยหลายคนเนี่ยนะครับถ้าใครติดตามเขาก็จะหยิบยื่นมือไปช่วยเรื่องของค่าใช้จ่าย
อย่างอุ้มธีรทรเนี่ยก็เคยนำเสื้อที่ได้แชมป์เจลีกมาประมูลก็ได้เงินสูงถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทมาแล้วนะครับในการเอาไปช่วย
ซึ่งอุ้มธีรทรก็ยังได้โพสต์เฟส ไว้อะไรต่อการจากไปครั้งนี้ของน้าเหน่ด้วยนะครับ
ส่วนฟุตซอลทีมชาติไทยเดินทางไปซ้อมครั้งแรกนะครับ
เน้นยืดเส้นยืดสายหลังจากต้องเดินทางยาวนานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง
นักกีฬาสิบคนนะครับยังไม่ได้กระเป๋าเดินทางเนื่องจากมีตกหล่นนะครับ
บางคนต้องยืมชุดอุปกรณ์จากเพื่อนอาทินาวินนะครับ
ไปยืมชุดแข่งรองเท้าจากวรุษหวังสมแอล
สุภวุฒินะครับไปยืมเสื้อของกระทาวุฒหารคำพา
ผู้สาประตูมาใส่ซ้อมก่อนนะครับ
ซึ่งอยู่ในกระเป๋าที่หายไปครับ
อยู่ระหว่างการประสานติดตามกลับมาให้เร็วที่สุด
โอ้โหนี่เป็นเรื่องที่หนักใจแทนทีมฟุตซอลไทยมาก

ซอลชิงแชมป์โลกเจอกับประตูเกตวันที่สิบสามกันยายน